ช่วงนี้ติดตามสายตรวจโซเชี ยลนะคะกับเช้าข่าวชัดโซเชียลเป็นการตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียและก็ตรวจสอบไปถึงต้นตอเลยนะคะสำหรับทีมข่าวของเราครับ
ครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่สนามบินดอนเมืองค่ะ เป็นคลิปที่เกิดขึ้น เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเขานั่งย้ำว่าเป็นการนั่งสูบบุหรี่สูบยาเส้นอยู่ที่ด้านหน้าสนามบิน แต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการสูบเป็น กระบอกไม้ไผ่ เออครับ
คือเรียกง่ายใครเห็นก็คิดว่าสูบกัญชาหรือเปล่ามีบ้องกัญชาหรือเปล่าเป็นบ้องมาแบบนี้เลย
ใช่เพราะ ว่าปกติแล้วเนี่ยลักษณะนี้ต้องเป็นกัญชาแน่ๆ คือคนที่ มองเห็นเขาคิดแบบแรกแบบนี้เลย เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้นะคะไว้เป็นหลักฐานแล้วก็เอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย ตั้งข้อสงสัยอยากให้หาคำตอบกันเออ เออนะฮะครับ แล้วดู
พี่รอปภก็คงยืนงงเอ๊ะ ทำอะไรนะ ประมาณ
ห่างไม่เกิน สอง เมตร ก็ยังคงสงสัยอยู่ แต่ว่าก็นี่แหละค่ะ พยายามที่จะเข้าไปพูดคุยเหมือนกันนะคะ ภาพ
นี้พอถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียลมีเดียมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย
แล้วก็ตั้งข้อสงสัยนี่แหละค่ะเสพกัญชาหรือเปล่าด้วยบ้องกัญชาหรือเปล่าหน้าดอนเมืองเลย
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็เลยสอบถามไปที่ผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ
ซึ่งได้รับคำตอบบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้นะคะ
ยังไม่สะดวกชี้แจงเรื่องนี้เพราะว่ายังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัด
ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งก็คือสถานีตำรวจนครบานดอนเมือง
ซึ่งจะมีหน่วยบริการดูแลประชาชนอยู่ในสนามบินเลย
ได้รับคำตอบบอกว่าปกติหากว่ามีเหตุการณ์แบบนี้หน่วยรักษาความปลอดภัยของสนามบิน
จะประสานมาให้ตำรวจตรวจสอบร่วมกันแต่กรณีนี้ไม่ได้ประสานมาในช่วงของการเกิดเหตุ
ก็คือไม่ได้เข้ามาบอกในช่วงของการเกิดเหตุตำรวจตำรวจไปดูให้หน่อย
แต่ไปตรวจสอบเองสำหรับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะไปพูดคุยและก็มาชี้แจงข้อมูลให้ทางตำรวจทราบ
ข้อมูลเป็นดังนี้ ชายในคลิปเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน ที่เห็นอยู่คือการสูบยาเส้นของชาวจีนหรือชาวเวียดนาม
ตรวจสอบแล้วนะคะเป็นเพียงยาเส้นจริงไม่มีสารเสพติดประเภทกัญชาแต่อย่างใด
เจ้าหน้าที่ก็ได้อธิบายถึงความเข้าใจว่าลักษณะที่เห็นเป็นอะไรบ้างนะคะ
แล้วก็ไม่สามารถทำได้นะแบบนี้ลักษณะที่คุณเอามาสูบเนี่ยมันผิดกฎหมายในประเทศไทยเพราะว่าเป็นอุปกรณ์การเสพกัญชา
กรณีที่เกิดขึ้นไม่ได้มีการกักตัวนักท่องเที่ยวไว้แต่อย่างใดนะคะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วนักท่องเที่ยวชาวจีนอธิบายกับเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นยาเส้นธรรมดาไม่ใช่สารเสพติด
จึงได้อธิบายกระบอกไม้ไผ่แบบนี้ที่ประเทศไทยเป็นอุปกรณ์การเสพยาผิดกฎหมาย เพื่อความสบายใจ
นักท่องเที่ยวเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันถ้ามันเป็นอุปกรณ์ที่ผิดกฎหมายในประเทศไทยดูแล้วเหมือนเป็นการเสพยาเสพติดในที่สาธารณะเนี่ย
เขาก็เลยเอากระบอกไม้ไผ่ที่เขาใช้สูบยาเส้นเนี่ย ไว้กับเจ้าหน้าที่เลย ให้ไปเลยจะได้ไม่พกไปที่ไหนอีก อือฮึ ครับ
ทีนี้ต้องติดป้ายไว้ไหมล่ะธรรมดาเราติดป้ายห้ามสูบบุหรี่นะ